ดูข่าวนี้บ้างค่ะคุณผู้ชมค่ะไปพบศพผู้ชายนิรนามค่ะ
สองได้ยินเสียงหมาหอนไม่รู้ว่าช่วงตีสองเป็นช่วงเวลาที่เขาตายพอดีหรือเปล่า
ไปตรวจสอบแล้วเนี่ยเจอผู้เสียชีวิต ที่เสียชีวิตแบบไม่ทราบสาเหตุ
ชาวบ้านเขามาบอกว่าผู้ตายเสียชีวิตอยู่ที่หน้าสาราวัด
วัดยางกวงที่หมู่สิบสามอำเภอดอยสะเก็ดนี่แหละ
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงปั๊บเนี่ยสภาพศพที่เห็นเนี่ยนะคะ
คือผู้ตายสวมกางเกงขาสั้นนั่งเสียชีวิตอยู่บนเก้าอี้พลาสติก
ลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมหัวเนี่ยปักมากับพื้น
ทีนี้ก็ต้องตรวจตามเนื้อตามตัวค่ะไม่เจอหลักฐานอะไรไม่เจอเอกสารประจำตัว
ทีนี้ก็คาดว่าผู้ชายคนนี้น่าจะอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยแพทย์ก็ตรวจตามร่างกายไม่เจอร่องรอยการถูกทำร้ายด้วยนะคะ
น่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมง
ทีนี้ตอนที่ชาวบ้านเขามามุงดูเหตุการณ์เนี่ย
ชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุเขาก็เล่าให้ฟังนะ
บอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนประมาณตีสองได้ยินเป็นเสียงหมามันหอน
คือไม่รู้ว่าเป็นช่วงเวลานี้หรือเปล่าที่ผู้ตายเสียชีวิต
แต่ตอนนั้นน่ะชาวบ้านไม่ได้คิดอะไรจนมาเห็นตอนเช้านี่แหละ
ว่ามีคนมามุงดูว่าเจอศพของคนตายนั่งหัวทิ่มอยู่ที่หน้าสาราวัด
เอาฟังชาวบ้านหน่อยค่ะ มันมันหอนดังเหรอ หอนดัง อ๋อแล้วแล้วเช้ามาก็เจอ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยสันนิษฐานว่าผู้ตายเนี่ยนะคะ

เดินผ่านแล้วก็มาแวะพักที่สาราวัดเมื่อคืน

แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเจาะลงไปเลยว่าสาเหตุการตายมาจากอะไร

ก็ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำร่างของผู้ตายส่งไปยังภาควิชานิติเวช
โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ต้องชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัด
แล้วอีกอย่างหนึ่งต้องประสานญาติให้มารับศพไปประกอบพิธีตามศาสนาด้วยนะคะ